ต่อไปนี้อาจจะปาดน้ำตากันหน่อยแต่อยากให้ดูภาพนี้คุณผู้ชม
เป็นภาพนี้คนในภาพอาจจะมีรอยยิ้มนะแต่ในใจโอ้โห

Tak dapat lagi ku lukis rasa Ramadan yang indah kini telah tiba. เขาก็อยากให้มันเสร็จ Bulan penuh berkah, rahmat dari Allah, Meski dalam suasana berbeda. ก็เขา ไม่ครั้งแรก ตอนแรกเห็นแค่รูปแล้วมีคนไปถ่ายก็ว่าแบบ
สงสัยนะแต่หลายคนเชื่อว่าเห็นแล้วคงมีความสงสัยว่า
เอ๊ะทำไมถึงเอารูปแบบนี้มาถ่ายแล้วตัวบัณฑิตไปไหน
สักแป๊บนึงมีคนเดินมาแล้วถือชุดคุยมา
จังหวะที่ถือชุดคุยที่ไม่มีคนใส่เดินมาแล้วมีดอกไม้ห้อยเอาไว้นี่โอ้โหแบบ
ยิ่งจุกกว่าเดิม บีบหัวใจเพราะมีรูปมีชุดคุย มันบีบหัวใจเนอะ
มีคนไปแสดงความยินดีแต่ไม่มีตัวบัณฑิต
เขามีโอกาสแค่ถ่ายรูปรับปริญญาเพื่อไปแจ้งจบ
แต่เขาไม่มีโอกาสมารับปริญญาในวันที่เขาจบโดยสมบูรณ์แบบ
เพราะเขาเสียชีวิตไปก่อนนะครับ
เรื่องราวคลิปที่คุณผู้ชมเห็นมีคนเขาถ่ายเขาบอกว่า
คือตอนแรกเขาไปยินดีกับรุ่นพี่ที่จบ
แล้วเขาเห็นคนถือกรอบรูปของบัณฑิตมานั่งถ่ายรูปกัน
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจแต่เหมือนที่คุณขวัญบอก
จังหวะที่คนถือชุดคุยเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ย
แต่มันไม่มีคนใส่คนที่เขายืนถ่ายคลิปอยู่เขาร้องไห้เลยนะ
เพราะเขารู้คำตอบว่าทำไมมันมีแค่กรอบรูป
เพราะไม่มีตัวบัณฑิตและบัณฑิตเสียชีวิต
ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่าครอบครัวนี้เขาหอบทุกอย่างมาถ่ายรูปกันตามมุมต่าง

ระหว่างถ่ายภาพเนี่ยทุกคนยิ้มไง
แต่ก่อนจะยิ้มทุกคนต้องเสียใจมาก่อนถูกไหม
เพราะบัณฑิตที่เขารักคือคนในครอบครัวเขาเสียชีวิต
มีคนคนหนึ่งเป็นน้องชายของบัณฑิตเขาเป็นสามะเนร
เขามาเม้นบอกเอาไว้ว่านะฮะพี่เขาชื่อแทนไทย
คนในรูปนี้บัณฑิตชื่อแทนไทยเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
วันที่รับปริญญาแฟนสาวของพี่คือผู้หญิงชุดแดงคนนี้คือแฟน
เป็นคนพาพ่อแม่และน้องไปร่วมงานแต่คือพี่ไม่อยู่แล้ว
แต่ทุกคนตั้งใจจะมาร่วมยินดีก็เลยเอารูปเนี่ยไปถ่ายภาพกัน
คาดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตก่อนที่เขาจะรับปริญญาได้ไม่นาน
โอ้โหพอคลิปนี้ถูกโพสต์ไปชาวเน็ต น้ำตาไหล

เหมือนเราสามคนอยากจะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เรื่องราวนี้มันคือแบบโอ้โหมันสุดนะ
อย่างที่คุณก๊อฟบอกไปว่าในรูปเนี่ยคนในรูปเนี่ยอาจจะยิ้ม

วันแห่งความสำเร็จของคนคนหนึ่งที่ตั้งหน้าตั้งตาเรียนจนจบ
แต่ลึกในใจเนี่ยเชื่อว่าทุกคนมีความเศร้าอย่างแน่น
อยากจะถ่ายรูปกับบัณฑิตที่เขาอยู่มากกว่า
ไม่ได้อยากถ่ายรูปกับรูปของเขาเท่านั้นนะครับ
บีบหัวใจเหลือเกินนะคะแต่ละเรื่องน่าติดติดกันเลยทีเดียว